จังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาแล้วถึง สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ
แต่ว่าครั้งที่ประทับใจราษฎรและอยู่ในความทรงจำมิเสื่อมคลาย
ก็เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวปากใต้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ
โดยราษฎรที่นั่นก็ช่วยกันทำซุ้มจากทางมะพร้าว เพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ

แผ่นดินตรังมีโอกาสรองพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าหลายครั้ง
โดยครั้งแรกเสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสอง เพื่อส่งเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้
ครั้งนั้นมีชาวบ้านร่วมสิบคนและนายเอี่ยมแก้วสงฆ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ชาวตำบลนายงเหนืออำเภอนายงได้ช่วยกันทำซุ้มรับเสด็จ คือตอนนั้นลุงก็ซ้อมรถอยู่ที่นาที่กับนาย

ซุ้มรับเสด็จสมัยนั้นทำด้วยทางมะพร้าว
ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะแล้วเสร็จ แม้ไม่รู้วันเวลาที่แน่ชัดว่า
หลวงรัชกาลที่เก้าจะเสด็จพระราชดำเนินไปวันไหน
แต่ทุกคนก็ช่วยกันทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้แล้วเสร็จก่อนวันที่พระองค์จะเสด็จมาอย่างพื้นที่
วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ชาวบ้านทราบว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังน้ำตกกระช่องอำเภอนายง
บางส่วนไปรับเสด็จที่นั่นบางส่วนเร่งเขียนหนังสือ
พระองค์เสด็จไปที่ตำบลนายงเหนือวันรุ่งขึ้น
กวิทยุก้าวไปว่าเจ้าเสด็จแล้ววันนี้แต่เสด็จมาจองก่อน วันนี้ แต่ถึงตอนกลับ
เอี่ยมบอกว่าการเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงราชการที่เก้า

สร้างความปราบปลื้มใจให้กับประสบกรณิกรอย่างไม่รู้ลืม
เพราะตั้งแต่จำความได้เส้นทางเดินเข้าชมน้ำตกแห่งนี้
ยังไม่มีถนน เป็นเพียงเส้นทางเดินป่า
แต่พระองค์ไม่ได้ทรงคำนึงถึงเส้นทางที่จะเสด็จพระราชดำเนิน

จะต้องส่งพระราชดำเนินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร
ไม่มีเส้นทางที่จะเข้าไปถึง
ก็มิได้ทรงย่อท้อหรือเหนื่อยหน่ายพระราชหฤทัย
แต่ก่อนน้ำตกนี้ประปานนี้
ยนกันเมื่อเราไปเดินปัดเปลวันนั้น ครับลำบากนี่ลำบากนี่
ซึ่งอันนี้มันจำเตียนแบบนี้แล้วหรอกก็

นี่แต่กัน มา คือว่าแกรอบเลย.
จบมานั้น นั่นหนังตีนั้นนะ

ก็มันได้ว่าจีนลงเดี๋ยวจะยินเกาหลังเลย

ตอนแกเดินบนรถแต่นายกนั้น
แกพูด น้อยว่าลูกเจ้าแล้วเบา แกพูดเบาว่าลูกเจ้าแล้วแต่แต่พูดกับคนนั้น
แก่เนี้ย เออนั่นคนแก่ๆกากาตามไม่มั่งบางส่วน แล้ว เจ้าอยู่ว่า ไปข้างในละการนี้
แกก็ตอบเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาดใหญ่
หลังจากนั้นพระองค์ทรงพระราชดำเนินเสด็จไป

ทั้งที่เป็นพระราชกรณียกิจโดยตรงและทางผ่าน
แม้ตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย วันเวลาผ่านไป ภาพความประทับใจก็ไม่เคยลืมเลือน
ภาพก็มีเก็บไว้เป็นมิ่งมงคลแก่บ้านย้อนรำลึกถึงวันเสด็จพระราชดำเนิน
เอี่ยมที่ได้ชื่นชมพระบรมีก็ยังมีเรื่องเล่าอย่างแจ่มชัด
เสมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ทั้งสิบครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
มายังจังหวัดตรัง รอยพระบาทยาตรายังคงตราตรึงในดวงชา
ประชาชนชาวตรังสืบไป
เรื่องของความมีวินัย ก็ ผม ได้ทำโครงการ ฝึกชาวบ้าน
โดยเชิญวิทยากรจากส่วนต่างๆไปให้ความรู้
สิ่งหนึ่งก็เน้นความซื่อสัตย์ความประหยัด ความมีวินัย

ก็ คิดว่า เป็นส่วนหนึ่ง ที่ต้อง เอ่อยอมรับว่า
ในหลวงท่าน ชาวบ้านน้อมรับแล้วก็นำไปสู่ภาคปฏิบัติ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย